ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบรรยากาศดูข่าวอื่นด้วย
โดยเฉพาะบรรยากาศการเกณฑ์ทหาร
นั่นสินี่ไงฤดูเกณฑ์ทหารเข้าเมษายนแบบนี้แล้วนะคะ

ถูกต้องแล้วข่าวเวลาที่เราเล่าข่าวแบบนี้ก็จะมีอาการแบบดีใจเสียใจใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันหน่อยค่ะกองเชียร์ก็ลุ้นลุ้นค่ะ

ในใจอัตมาก็บอกโอ้โหอัตมาก็อยากได้
บ้างสรุปอาตมาได้แดง เออ

ส่วนใหญ่ฮะ ใช่ค่ะแล้ว

ก็แบบว่าคือลูกชายเนี่ย

ที่ให้คุณผู้ชมดูที่หอประชุมอำเภอด่านขุนทศ

ที่นี่เนี่ยทหารกองเกินเข้ากองประจำการเป็นวันที่สองแล้ว
จำนวน แปด ตำบล แล้วก็มียอดของการจับใบดำใบแดงเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ
ต้องการทหารหรือว่าต้องการใบแดงหนึ่งร้อยสิบสามคน

นี่เห็นท่าทางแต่ละคนก็พอเดาออกเลยนะคะ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะ คือเขามาอย่างเดียวไม่พอ
ต้องมาพร้อมกับความเป็นสิริมงคล
มาพร้อมกับพระพุทธรูป อุ้มมาเลยค่ะมาเกณฑ์ทหารด้วย ครับ
แล้วเดี๋ยวดูนะว่ามาขนาดนี้พระพุทธรูปจะช่วยได้ไหมคะ